สิบหกนาฬิกาห้าสิบสาม นาทีค่ะ คุณผู้ชมกลับมา
มีความเคลื่อนไหวของเจ้าสำนักลัทธิพระบิดาค่ะกิน
อึกินฉี่วันนี้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะคุณนัทพงศ์
โดยบอกว่าจะส่งทนายแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะ นั่น
นี่ค่ะเงียบไปนานวันนี้เคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งไปถึงผู้ว่าเลยค่ะ
แล้วก็ผลการตรวจออกมาแล้วนะคะสำหรับการตรวจตัวอย่างอาหารที่จำหน่าย
โดยสำนักพระบิดานี่แหละที่ทางสาธารณสุขจังหวัดชายภูมิ
เขาเปิดเผยผลตรวจสอบอาหารแปดชนิดที่ผลิตจากที่แห่งนี้
เพราะว่าไปเห็นว่าผลิตเยอะนะคะแล้วก็มีทั้งแขวนทั้งวางอยู่ในลักษณะที่
ไม่ถูกสุขลักษณะค่ะนะคะแปดตัวอย่างที่ส่งตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์
จังหวัดนครราชศรีมามีสามตัวอย่างก็คือข้าวเกลียบปลาทู นะคะ
ถั่วลันเตาคลุกเกลือแล้วก็ปลาหมึกแห้ง เนี่ยค่ะสามตัวอย่างนี้ส่งไปตรวจ อื้อฮือ
แล้วปรากฏว่าไม่ผ่านเกณฑ์คุณภาพทางจุลชีววิทยาค่ะ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือพบเชื้อราเกินมาตรฐาน
และเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคซึ่งผู้ที่กินเข้าไปอาจจะได้รับอันตรายทางร่างกาย
เป็นมะเร็งหรืออาจติดเชื้อในกระแสเลือดถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งเชื้อราเนี่ยก็พบได้ในอาหารแห้งนะครับ
การเก็บรักษาที่ร้อนแล้วก็ชื้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเชื้อราแล้วก็ระยะเวลาด้วย
ซึ่งเชื้อรานี่ก็จะมีผลอาจจะทำให้เกิดพิษเฉียบพลัน
พบว่าปนเปื้อนในน้ำนะอีโคไลที่ทำให้เกิด ภาวะท้องเสียได้
ถ้าเป็นผู้สูงวัยหรือเป็นเด็กเล็กเนี่ยที่ภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรง
ภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อเข้ากระแสโลหิต
แล้วก็เป็นพิษต่อระบบซึ่งเชื้อ ราเนี่ย ก็ พบ ได้ในเรื่องของอาหาร ที่ไม่ได้ มาตรฐาน นะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีไปสองข้อหาแต่ว่าในทวีเองวันนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะถูกดำเนินคดีแต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานบอก
ไม่ได้มีท่าทีตนกตกใจนะคะล่าสุดที่เคลื่อนไหววันนี้ค่ะ
ก็คือมอบอำนาจให้ทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
แจ้งความดำเนินคดีใครรู้ไหมคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ อันนี้ตั้งหลักได้แล้วใช่ไหม
รสอนกองฉลาก เนี่ย ค่ะแจ้งความผู้ว่าเลยค่ะ โอ้โ ห
ฐานบุกรุกเคหสถานและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กรณีที่ไปสั่งให้ตำรวจเข้าจับกลุ่มและตรวจค้นสำนักอะค่ะ
นี่ค่ะให้ทนายไปแจ้งความดำเนินคดีผู้ว่าชัยภูมิเลยนะคะ
ปรากฏว่าท่านผู้ว่าคุณทวีเนี่ยหลังจากทราบว่ามีการแจ้งเอ่อ
ท่านผู้ว่าไกรสอนเนี่ยหลังจากทราบว่านายทวีไปแจ้งความดำเนินคดี
โพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดู เฟซบุ๊ก นี่คือ เฟซบุ๊ก ของท่านผู้ว่านะ
เดี๋ยวโอเคล่ะเฟซบุ๊คของท่านผู้ว่าท่านเล่นเองป่ะ
ถ้าท่านเล่นเองท่านแซ่บมากนะ ครับ นี่แล้วดูการโพสต์นะคะ
อุ๊ยพระบิดา พระองค์ลงทุนแจ้งความจับผู้ว่าชัยภูมิเลยลึกขอรับ
ท่าน ถ้าท่านเขียนเองอันนี้คือท่านเขียนว่านับเป็นความภูมิใจในชีวิตรับราชการอย่างยิ่ง
ฮะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะพระบิดาและพระมารดานี่เป็นยังไง
แย่งกันเป็นข่าวตลอดกลัวคนไทยเหงาอะดูออก
ใช้ศัพท์วัยรุ่นมากเลย นะคะ อันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุด ครับ
ก็มาคู่กับความเคลื่อนไหวของพระบิดาเลยนะคะท่านผู้ว่าค่ะ